หลายคนบอกว่าอุ๊ยเราจับฉลาก

บริษัทนี้เขาตั้งงบเอาไว้นะจับฉลากเอาพอสนุกกรุบกรีบสามร้อยบาท
ซื้อได้หลายอย่างใช่ไหมแต่มีกติกานะว่าเอ้ยเดี๋ยวไปดูหน่อยของสามร้อยไม่เกินนี้เนี่ย
จะเอาอะไรมาจับได้บ้างแล้วผู้หญิงคนนี้เธอเอาอะไรมาจับโอ้โหหลายคนบอกว่าอยากได้
เป็นยังไงล่ะคุณ สามร้อยบาทเห็นห่อใหญ่ๆโอ้ตอนเห็นห่อเนี่ยอยากได้ ไม่เหมือนนะ
อยากได้มันใหญ่โตอะมันต้องคุ้มสามร้อยแน่ ใช่ค่ะมันเกินงบหรือเปล่าสามร้อยหรือว่าเขาใจดีแกะออกมาเท่านั้นแหละ
นี่เป็นจักรยานแบบนี้ค่ะเอ๊ะมันใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคุณทัศนัยคุณตาดีๆคุณมองหน่อยสิ
เห็นตะก้าแล้วหนึ่ง เนี่ยมาหมดค่ะเพราะว่าไปช็อปเต็มที่จากร้านยี่สิบบาททุกอย่างยี่สิบบาท
ที่ขัดซ่วมก็มา มาหมดเดี๋ยวมีอะไรนะเมื่อกี้ตะกร้าฝาชีใช่ไหมตะกร้าเล็กที่ดูดซ่วมใช่ไหม
ไม้ถูพื้นคือโครงเนี่ยเขาทำจากไม้ม็อบก่อนคุณผู้ชม แล้วมีไอ้นั่นด้วยอะอะไร
อะไรอะ ที่ตากพวกเสื้อในกางเกงใน เอาพวงพวงหนีบถุงเท้ากางเกงชั้นใน
ใช่ค่ะพานเล็กที่ตักขยะเอามาหมดค่ะแต่ถามว่าได้จักรยานแบบนี้ไปคือไปแกะ
แล้วมันเอาไปใช้ได้แบบแทบจะทุกอย่างในบ้านเลยนะ เออแต่ที่มันพีคเพราะอะไรรู้ไหม ใช่ใช่
คนที่จับได้ของขวัญชิ้นนี้คือใคร คือเจ้านายค่ะ บอสค่ะบอสจับได้ค่ะ ใครฮะ
ก็อมยิ้มกันทั้งบริษัทแล้วค่ะนี่เอามาให้ดูเป็นไอเดียแรกนะเผื่อออฟฟิศไหน
ให้จับของของไม่เกินสามร้อยบาทจัดการเลยจ้ะแบบนี้ ออฟฟิศเรากี่บาทเนี่ย
ดูค่ะอีกหนึ่งไอเดียสุดแปลกแต่ก็เขามีกติกาใช่ไหมที่เนี่ย
ที่นี่คือปีหน้าเขาปีเสือใช่ไหมเขาก็ให้เอาสอเสือมาจับใช่ไหม
แล้วดูซิสอเสือได้อะไรไปค่ะ
ก็สอเสือไงคุณอริยา ผิดไหมล่ะ ก็สอเสือสอซ่วมหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าคนก็เอาจริงดิฉันไปดูคอมเมนต์ไงเขาก็ไปมีกระแส
บางคนก็บอกว่าเอาของแบบนี้มาจับมันได้เหรอทำไมเอาแบบนี้มาจับล่ะ
คนมองว่ามันไม่มงคล ใช่ใช่แต่คนที่เขาจับได้นะเขาบอกอุ้ยคิดมากขำๆจับเล่นๆ
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าตอนนี้เอาเอาของเนี่ยไปบริจาคให้กับวัดคูหาวารีเกษม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณที่บอกเอาซ่วมไปบริจาคเนี่ยเพราะว่าทางวัดเนี่ย
เขาเปิดทำบุญสร้างห้องน้ำอยู่พอดีนี่ไงมันเป็นมงคลใครบอกว่าไม่เป็นมงคล
ฉันเอาไปทำบุญต่อจ้ะได้บุญกันไปเลยสิจ๊ะแบบนี้
มองอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะส่วนไอเดียนี้เขาตั้งโจทย์มาว่า
ของที่นำมาจับสลากจะต้องขึ้นต้นด้วยกไก่
เฮ้ยกอไก่กอไก่ เอาจริงคุณผู้ชมไอ้พวกอักษรที่เอามาตั้งชื่อเนี่ยมันก็
เอามาเป็นของขวัญเนี่ยมันมีหลายไอเดียนะแต่กอไก่ของเขานี่มีอะไร

Fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! อันนี้ กอไก่ อะไรบ้างล่ะคุณทัศนัย

เขาอาจจะเล่นสนุกเพราะว่าบางออฟฟิศเขาจะเอาอะไรรู้ไหม

เขาจะเอาขอไข่มาเมื่อกี้ขอเสือ
ปีเสือแต่อันนี้ออฟฟิศนี้เขาใช้กอไก่

เกมกดกาวเพชรกระดาษทิชชู่มาหมด
ดังนั้นค่ะเอาไอเดียมาให้ขนาดนี้แล้ว
ลองเอาไปเล่นกันดูนะคะคุณผู้ชม อืม
ที่อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนร่วมงาน

ได้มาก็ไม่ได้อะไรกันหรอกก็ขำไป

ถูกต้องนะฮะไม่รู้ออฟฟิศเรากำหนดเป็นตัวอะไร